หลังจากที่ เจอรอบนี้เข้าไปทุบบ้านหนีเนี่ย ปอไปหาตำรวจสภบ้านโป่งรัชบุรี
ตำรวจเขาลงพื้นที่ให้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไปที่บ้านจุดจุดเกิดเหตุใช่ค่ะแล้วเป็นยังไงต่อ
ก็คือก็ไม่มีเหล็กประตูหน้าต่างเพราะว่าเขาย้ายไปแล้ว เขาขนไปแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยไปถามจำเลยที่สองว่าเหล็กกับกระเบื้องอะไรอย่างเงี้
อยู่ไหนเขาก็เลยพาไปดูเพราะเขาย้ายไปอีกที่หนึ่ง
คุณเอาไปได้ยังไงมันเป็นสินทรัพย์ของเรื่องการบังคับคดีเขา
ใช่ค่ะตำรวจก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็บอกว่าห้ามโยกย้าย เจอใช่ไหม
เจอไปบ้านอีกหลังนึงเขาขนไปหมดแล้วใช่ค่ะเจอ
กองใหญ่ไหมใหญ่ค่ะก็บ้านทั้งหลังอะเนอะใช่ค่ะบ้านทั้งหลัง
กองแบบตำรวจบอกงั้นต้องอายัดไว้ ค่ะ เป็นของกลาง
เป็นของกลางในคดี แล้วยังไงต่อ ของกลางในคดี
ก็คือก็มาตกลงกัน ว่า อ่า ก็คือหนูเหมาไปเลยว่าประตูหน้าต่างกระเบื้องเนี่ย
ให้สามหมื่นแต่จริงจริงอะมันมันขายได้ไม่ถึงก็คือช่วยเขา
แล้วก็ยอดหนี้ก็คือหารสามแล้ว ยอดยอดหนี้ต้องจ่ายชำระคนละหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันบาท
ก็ให้แม่เขาก็คือเขาให้ประตูหน้าต่างกระเบื้องมา
แล้วก็เขาเสนอมาว่าให้ให้เขาชำระยอดอีกห้าหมื่น
ให้ให้หมดภายในเดือนกรกฎาปีหน้าค่ะ แล้วก็ที่เหลือเราจะยกหนี้ให้แม่เขา
คือพอปอพาตำรวจมาตัวของลูกหนี้หลัก จำเลยที่หนึ่ง ค่ะ
รู้ข่าวค่ะก็เลยมาโรงพักเลย อ่ามานัดนัดกันนัดเจอกัน
ในวันที่ยี่สิบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แม่เขาด้วย ก็มาเคลียร์หนี้กันใหม่
ทั้งก้อนที่สารท่านมีคำพิพากษาให้ชดใช้หนี้พร้อมกับดอกเบี้ย
รวมแล้วมันตกห้าแสนได้ ใช่ค่ะแต่ทางเจ้าหนี้เอาแค่เงินต้น
อก็เลยบอกแต่เขาขอเอาแค่เงินต้นได้ไหมดอกเบี้ยไม่เอา
เจ้าหนี้เจ้าหนี้ให้เองค่ะก็คือใจดีอีกปอปอใจดีอีกค่ะ
อะไรจะใจดีขนาดนี้เนี่ย คือบอกอะดอกเบี้ยที่ศาลท่านสั่งบังคับมาไม่ต้องก็ได้
เอายอดต้นนั่นแหละก็คือประมาณสี่แสนห้า หรือแค่ ยอดใหญ่สี่แสนสามรวม
หรือเอาสองหมื่นด้วย อันนั้นยังไม่ได้รวมค่ะ อ่าก็เป็นสี่แสนสาม ค่ะ
บอกงั้นคุณหารสามเลย ก็คือ ลูกหนี้หลัก
กับแม่เขาที่ค้ำกับสามีที่ค้ำยอดเล็กค่ะ
คุณหารสามมาเลยแล้วกันสี่แสนกว่าเนี่ยตกแล้วคนละแสนสี่ ค่ะ
แล้วก็ใช้กันมา อ่าซึ่งตัวของ ลูกสาวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาเงินมาใช้แทนในส่วนของแม่เขาก่อน
ค่ะตั้งแต่มกราถึงเดือนกรกฎาค่ะเขาจะชำระให้หมด
ภายในครึ่งปีหน้าปีหกหกเนี่ยเขาจะหาเงินมาให้ก่อนห้าหมื่น
อ่า บวกกับที่ปอบอกไปเจอเหล็กเจออะไรในบ้านของแม่ที่ทุบไปเนี่ย
ปอคิดให้สามหมื่น รวมเป็นแปดหมื่น ส่วนของตัวเขาเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องชำระเหมือนเดิมหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ซึ่งเขายังไม่ได้บอกว่าจะใช้เมื่อไหร่ยังไง
ต้องไปทำงานหาเงินค่ะอ่าตัวสามีเขาอะ สามียังติดต่อไม่ได้ค่ะ
ก็คือโทรไปเขาให้ภรรยาใหม่เขารับ เขาไม่ยอมรับโทรศัพท์เอง
เขาแยกกันแล้ว เขาเลิกกันแล้ว ค่ะเขาแยกกัน ค่ะ
แต่ในระหว่างฟ้องก็คือจดทะเบียนสมรสกันอยู่นะคะ เอาแล้วทำไมปอไม่เอาจากเขาเป็นหลักไปเลย
ทำไมถึงไปหารสามเพื่อจะเอาจากสามีเขาด้วย ก็คือหนูคิดว่าถ้ากระจายยอดหนี้ก็คือจะได้ช่วย
ช่วยกันแบ่งจ่าย จูงใจ จูงใจให้เขาอยากชำระหนี้เพราะลูกหนี้มันมีหลายคน
บางคนมีทรัพย์สินบางคนไม่มีไง คราวนี้ไอ้คนที่มีทรัพย์สินเนี่ย
ถ้ามันจ่ายน้อยแล้วจบไปแล้วไม่เอาเรื่องไม่เอาราวอย่างนี้เขาก็เขาก็โอเคไง
อันนี้หลักหลักการตรงนี้เลยนะเนี่ยที่น้องก็ทำนี่ถูกแล้ว
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง